มาดูจุดสิ้นสุดคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กันหน่อยนะคะ
คดีนี้ดังมากก็คือกรณีที่นายวรยุทธ์อยู่วิทยาค่ะ
เป็นทายาทของกระทิงแดง ขับรถหรูเฟอร์รารี่ไปชนกับรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐที่ออกปฏิบัติหน้าที่
ทำให้ดาบตำรวจวิเชียนเสียชีวิตคดีนี้จุดสิ้นสุดเกิดขึ้นสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ก็คืออายการสั่งไม่ฟ้องทุกข้อกล่าวหาคดีนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นเริ่มดำเนินคดีเลยนะคะ
มันก็มีจุดจบขึ้นมาแล้วนะคะเรื่องนี้แหละมันกลายเป็นกระแสสังคมค่ะ
โดยอ้างการให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกสัมพันธ์เหลืองสัจกุลผู้กำกับการสำเอ่อ
การเรื่องการตัดสินใจไม่สั่งฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยา สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ในกรุงเทพมหานครนะคะระบุว่าสำนักงานอายการสูงสุด
มีคำสั่งไม่ฟ้องดำเนินคดีในทุกข้อกล่าวหา
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่คัดค้านคำสั่งของอัยการด้วย
และเรื่องนี้ก็ต้องตีกลับมาที่ตำรวจก็คือเจ้าหน้าที่สอบสวนนะคะ
ขออนุมัติศาลเพิกถอนหมายจับ
เพราะระบบยุติธรรมผ่อนผันให้จำเลยที่มีฐานะร่ำรวยมีเส้นสาย
อกจากนี้ตำรวจยังมีความพยายามปกปิดการกระทำความผิดของครอบครัวนี้ค่ะ
ขณะที่ครอบครัวของในบอสวรยุทธ์เนี่ยนะคะ
จ่ายเงินให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็คือดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐจำนวนสามล้านบาท
เพื่อชะลอการฟ้องร้องอีกด้วยค่ะ
นี่เป็นการรายงานข่าวสำนักข่าวต่างประเทศเขาให้ความสนใจเหมือนกันนะคะ